คุณผู้ชมครับตอนนี้ถ้าเห็นอะไรในโซเชียลมีเดีย
ก็อยากจะให้ใจเย็นแล้วก็ลองฟังลองฟังเหตุฟังผลกันด้วย
เพราะว่าอย่างข่าวนี้จริงเห็นภาพตอนแรกก็ไม่สบายใจ
โรงพยาบาลที่สระบุรีผู้ป่วยออกมาเต็มเลย
แล้วมีฉากกั้นแบบนี้ นะฮะแล้วฉากกั้นมันล้มแบบนี้นะครับ
คือเขามีคำชี้แจงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ดูภาพนี้ก่อนมีคนแชร์ครับ
เป็นผู้ป่วยโควิดนะในตอนแรกมานอนที่เตียงล้นออกมา
นอกโรงพยาบาลสระบุรี และมีวันนี้ลมพัดแรงกว่าทุกวัน
แม้แต่ฉากกั้นผู้ป่วยยังทิ้งตัวล้มลงเพราะโดนลมพัด
เมื่อถึงจุดหนึ่งถ้าไม่มีการจัดการที่ดีและรวดเร็วกว่านี้
ไม่เฉพาะแค่ฉากกั้นที่ล้มระเนละนาดอาจเป็นผู้คนระบบ
และเลวร้ายที่สุดคือประเทศตัวเองนะฮะที่ไม่เพียงแต่ล้ม
แต่อาจถึงขั้นล่มสลายก็เป็นได้ซึ่งจะเห็นว่ามีผู้ป่วย
นอนอยู่เต็มโรงพยาบาลคือนี้เป็นการโพสต์นะฮะ
แล้วก็แสดงความเห็นออกมาทีมข่าวไปพูดคุยกับแพทย์หญิง
มานิตาทศเพชรฮะ ท่านเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน
โรงพยาบาลสระบุรีครับท่านเปิดเผยบอกว่า
ทุกคนทำงานดูแลคนไข้อย่างเต็มที่ยอมรับว่าทั้งที่ตอนนี้เนี่ยนะ
ดูแลคนไข้แล้วเนี่ยเตียงมันเต็มเจ้าหน้าที่ไม่พอ
คนไข้ที่อยู่ในภาพเนี่ยเป็นคนไข้กลุ่มสีเหลืองครับ
พอเกิดฝนตกลมแรงก็ปรับแผนย้ายคนไข้เนี่ย
แต่สถานที่เนี่ยมันไม่เอื้ออำนวย
แต่พอหมอพูดไปหมอร้องไห้ออกมาเลยนะ
ตอนคุยกับนักข่าวเนี่ยคงน่าจะเหนื่อยล้า
แต่คุณหมอบอกว่านอกจากหมอที่เหนื่อยแล้ว
ยังมีพยาบาลเวรเปรย์คนขับรถพวกเขาเหนื่อยกันทุกคนฮะ ตอนนี้ที่ที่รู้สึกนะคะ คือจริงๆหมอเหนื่อยหมอเหนื่อย
มากอยู่แล้วแต่ว่าคนที่เหนื่อยกว่าหมอมีเยอะมาก
คือแบบ เอ่อ
เออคือแบบก็จะมีคุณพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะขอโทษที
ไม่เป็นไรครับคุณหมอพูดได้ครับ เออคือ
คือก็จะมีคุณพยาบาลคุณเอ่อเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยค่ะ
แล้วก็เป็นแบบ paramedic ก็คือเจ้า

เหตุวิกฤตเหตุฉุกเฉินแล้วก็จะมี

คุณหมอธรรมรงศักดิ์คงมั่นท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรี
ก็เปิดเผยผ่านทางโทรศัพท์เหมือนกันบอกว่า
ภาพดังกล่าวเนี่ยนะเป็นผู้ป่วยที่ต้องสงสัยว่าจะติดเชื้อโควิด
ส่วนใหญ่จะมีอาการเหนื่อยหอบ
คือต้องมาคัดกรองว่าเป็นผู้ป่วยโควิดก่อน
ถ้ามีความเสี่ยงนะครับว่าจะเป็นแน่แล้วล่ะ
ก็จะไม่ให้ไปปนกับผู้ป่วยในแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินไง

เดี๋ยวไอ้ที่ไม่ติดไม่เสี่ยงเลยจะร่วมเสี่ยงด้วย
อันนี้ก็ต้องฟังเหตุผลเขาเหมือนกัน
บริเวณจุดดังกล่าวเหมือนจุดพักคอยนะฮะของโรงพยาบาล
เพื่อตรวจยืนยันว่าติดเชื้อโควิดหรือเปล่า
ถ้าผลออกมาบอกติดแน่นอนติดแน่นอนย้ายเข้าตึก
ล่าสุดผู้ป่วยที่นอนรอดูอาการอยู่ตรงนี้นะครับ

แล้วก็ในอนาคตคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามมาทำเต็นต์แล้ว
จะต้องขยายชายคาของโรงพยาบาลออกไปเป็นเต็นต์แล้วนะ
ต้องหาที่บังแดดบังฝนให้หน่อยนะฮะ
นี่คือความแน่นของแทบจะทุกโรงพยาบาลจริง
ยังส่งกำลังใจให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์เหมือนเดิมนะครับ